เมื่อวานนะคะมาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ของเวทีนางงาม
เรียกว่าเป็นมิติใหม่คุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าเป็นเกณฑ์การตัดสินเนี่ยไม่ได้มาจากความสวยงามนะคะ
แต่มาจากความเชื่ออย่างเดียวเลยค่ะ

จะต้องเป็นคนที่เจ้าปู่เจ้าย่าพญานาค
โดนจิตโดนใจกรรมการ คือมันเป็นมิติใหม่มากก็คือจับขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะ ยังไงอะ

เพราะมีความเชื่อว่าถ้ามันมีจิตสัมพันธ์กันเนี่ย
ก็คือเป็นลูกสาวพญานาคตัวจริงค่ะ

จับลูกปิงปองขึ้นมาแล้วก็เลือกเบอร์นี้ค่ะ

นับถือพญานาคจากจิตใจอย่างที่บอกไปนะคะ

ทั้งคู่ขึ้นเวทีเพื่อจับลูกปิงปอง

กลายเป็นขวัญใจช่างภาพนี่แหละคุณผู้ชม

เลขแปดอีกแล้วคุณผู้ชมวันนี้วันที่แปดด้วย

ซึ่งสาวลาล่าก็ได้เปิดใจบนเวที
อยากคุณผู้ชมดูช็อตนี้มันมีแบบว่า
ความกึกกึกกักกักด้วยอะมันจะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ ใช้สิทธิ์ตรงนี้ในการเป็นคณะกรรมการซึ่งไม่ได้โบเบ้โมเมแต่คือการจับ และเชื่อว่าท่านสั่งให้พี่จับลูกนี้ออกมาแบบไม่ได้เห็นและก็ไม่รู้และทุกคนก็เห็นเป็นสักขีพยานและมีการแชร์ในโซเชียลเต็มนี่คือความจริง ค่ะนะคะก็อย่างที่บอก
ไปนะคะจับได้หมายเลขห้าหมายเลขแปด
แล้วคุณผู้ชมคือในไลฟ์สดจะเห็นว่ามีช่วง
หนึ่งเนี่ยค่ะไฟดับไฟดับนะคะแล้วเวทีก็แบบว่าเขาเรียกวุ่น

ได้นะคะแล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ เป็นอะไรอะ

รู้สึกว่าแบบคือเหมือนแบบว่าเป็นตัวแทนของพ่อ
เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง ใช่นะคะแล้วก็จับ
ขึ้นมาแบบนั้นเลยนะคะส่วนคุณธัญญาเนี่ยก็คือขนลุกสู้เลยอย่างที่เห็นภาพนะคะ

เวทีนางงามเนี่ยจะมีคณะกรรมการ
ให้คะแนนการเดินการตอบคำถาม

ก็มีการใช้จิตสัมผัสเลือกลูกปิงปอง
แล้วก็ได้เลขแปดแล้วก็เลขห้านะคะ
ใช่ค่ะแต่ละคนก็สวยกันหมดเลยนะคุณผู้ชมนะ